รีนะคะมีเหตุต้องบอกว่าเป็นญาติกันนะคะยิงกันตาย
แล้วยิงกันตายชนิดที่ว่ายิงเผาขนห้านัด
คนที่ถูกยิงเนี่ยคือเขาขับรถอยู่นะคะ
รถเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าหักโค้นแล้วเขาก็เสียชีวิตคาที่
เขาบอกว่าปมเหตุมาจากฉีดยาฆ่าย่าแล้วมันเหม็นค่ะ
แค่นั้นเลยค่ะเมื่อเช้านี้นะคะ
ตรงถนนดอนโพใดใหญ่ค่ะที่อำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
นี่คือสภาพของผู้ตายนะคะตรงนี้ต้องกั้น
ถนนเอาไว้เลยเพราะว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงมันหักโค้นลงมาด้วยค่ะ
โคนเสาไฟมีรถกระบะซึ่งท้ายรถเนี่ย
บรรทุกแผงโซลาเซลห้าแผง
มีรถพ่วงเล็กติดอยู่ที่ด้านท้ายด้วย
ตรงกระจกด้านซ้ายมีรอยกระสุนสองนัด
ที่แคปหลังสองนัดแล้วก็ประตูอีกหนึ่งนัดนะคะ

นี่รอยรูกระสุนทั้งหมดเลยนะคะ
ผู้ตายคือนายวิชัยวงขำอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
สภาพก็คือตัวเนี่ยนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับ
แต่ว่าล้มเอียงไปฝั่งที่นั่งข้างคนขับแบบนี้ค่ะ

นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถนะคะ
สภาพคือถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนตกเกลื่อนถนนห้าปลอกด้วย
ก็แจ้งข่าวไปที่ญาติซึ่งคนแรกที่รู้ก็คือลูกชาย
ลูกชายผู้ตายก็เสียใจมากแต่ก็ไม่ได้ให้การอะไรนะคะ
เท่าที่เราได้ข้อมูลมาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก็คือว่า
นายวิชัยคนตายเนี่ยเขาขับรถกลับจากที่นาที่อยู่หลังบ้านของ
นายเจริญซึ่งเป็นคนก่อเหตุแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายด้วย
คือผู้ตายเนี่ยเขามีอาชีพทำนาค่ะขับรถกลับจากที่นาซึ่งอยู่หลังบ้านของ
เจริญคนก่อเหตุ นายเจริญดักรออยู่ในบ้านตรงจุดเกิดเหตุ
พอเห็นว่านายวิชัยขับรถผ่านมาปุ๊บ ยิงเลยนะคะ รัวไปเลยห้านัดค่ะ
รถเขาเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าแล้วก็เสียชีวิต
ไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านพี่ชายที่เป็นอดีตสจอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรอะค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ตามไปถึงเนี่ยเจอรถแต่ไม่เจอคนไม่เจอเจ้าของบ้านเลยนะคะ
ตรวจสอบทะเบียนที่ติดอยู่กับรถอ้าวเป็นทะเบียนปลอมซะอีก
ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบหากันต่อไปเพราะเขาบอกทะเบียนจริงเป็นทะเบียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
จากการตรวจค้นที่รถเนี่ยนะคะก็ยังมีตะกร้าผ้าที่นายเจริญคนก่อเหตุเอาไปซุกไว้ในป่า
ข้างในมีแมกกาซีนอาวุธปืนหนึ่งแม็กซ์ด้วยนะคะตำรวจก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
เราส่งคุณออสซี่ดนรวีสุดพุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ยังไม่ได้มีการเคลียร์เส้นทางถนนเลยนะคะเสาไฟยังคงล้มโค้นลงมาอยู่
ไฟนี่ดับกันทั้งหมู่บ้านนะคะ เราได้ภาพวงจรปิดที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สอง กิโลเมตร
โมงสามสิบสามนาทีนะคะเห็นภาพนายเจริญนะคะ ขับรถจากบ้านหลังก่อเหตุนี่
มุ่งหน้าไปถนนเรียบคลองชลประทาน จากนั้นอีกตัวหนึ่งแปดโมงสามสิบห้านาที
นายเจริญขับต่อนะคะมุ่งหน้าไปตามถนนชนบทเลียบคลองชลประทานนั่นไปแล้วค่ะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนใหญ่ไปบ้านพี่ชายที่อยู่ห่างจากจุดบันทึกภาพได้ประมาณสักห้าร้อยเมตร
นั่นนะคะที่เราทำลูกศรไว้ให้
คุยกับผู้ใหญ่ขจรพัฒน์แล้วก็น้องชายของนายเจริญนะคะ
เขาบอกปมเหตุน่าจะมาจากเรื่องยาฆ่าย่า
คือเมื่อวานนายวิชัยกำลังใช้โดรนพ่นยาฆ่าย่า
พ่นฮอร์โมนบำรุงต้นข้าวในแปลงนาที่อยู่ติดกับหลังบ้านใช่ไหม
อย่างที่บอกว่าบ้านหลังบ้านเนี่ยเป็นที่นา ครับ
นายวิชัยมีอาชีพทำนาเขาก็ไปพ่นยาฆ่าแมลง
แล้วก็พ่นพวกฮอร์โมนบำรุงต้นข้าว
ทีนี้ปรากฏว่าพอบ้านกับที่นามันใกล้กันเนี่ย
ละอองสารพิษมันฟุ้งกระจายค่ะ
ทำให้คนในบ้านเขาปวดหัวหายใจไม่ออกเลย
ลำพังตัวเขากับพี่ไม่เท่าไหร่
แต่พ่อเขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุแปดสิบห้าปี
ถึงขั้นสำลักข้าวเลยอะค่ะ
นายเจริญคนก่อเหตุก็เลยเดินออกไปบอกวิชาหยุดพ่นยาก่อนได้ไหม

ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุเรื่องนี้หรือเปล่า
ถามว่าที่ผ่านมานายเจริญกับนายวิชัยเคยทะเลาะกันบ้างไหม

นี่เพิ่งจะย้ายกลับมาดูแลพ่อแม่ไม่กี่เดือนนี้เอง
แต่หลังจากเกิดเหตุก็มีการประสานให้พี่ชายคนโตที่เป็นอดีตสจ.
ติดต่อกับนายเจริญให้มอบตัวแล้วนะคะ
ฉีดอย่างนี้ไงก่อนก็ฉีดแค่พื้นพื้นต่ำพื้นต่ำก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ก็ไม่เป็นอะไรไง ไม่มีนะน่าจะมีเรื่องเมื่อวานอย่างเดียวเลย คนฉีดอย่างนี้ แล้วเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม เขาใจร้อนไหมปกติ ก็มีมั่งนะ ครับ ถ้าเขา นั่นแหละ ถ้าเขาเตือนแล้วไม่ฟังอะไรบอกก็ไม่รู้ว่าเขามีนิสัยสูงขนาดนี้ อืม หากใครไม่นั่นอะไรเขาคนดี ช่วยเหลือ
ไม่คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้ไง

เพราะมันก็ทำไปมันก็ยังว่าใช่ไหมล่ะ
อันตรายก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ชนวนเหตุจะเป็นเพราะพ่นยาฆ่าย่าจนมันฟุ้งเข้าไปในบ้าน
ทำให้พ่อแก่แม่เท่าของเขาหายใจไม่ออก

อันนี้ไม่รู้แต่เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปดูตรงที่นาที่ว่าอยู่หลังบ้านนายเจริญมือยิงอะค่ะ
เขาบอกว่ามันห่างกันแค่สองเมตรเองค่ะ

ห่างกันแบบนี้หลังบ้านแล้วก็ที่นาเลยนะคะ

ตรงที่นาก็ยังมีขวดฮอร์โมนบำรุงต้นข้าวด้วย
หลังบ้านนายเจริญก็มีบ้านหลังเล็กที่มีพ่อของนายเจริญ

อันนี้คือที่ว่าเป็นฮอร์โมนบำรุงต้นข้าวนะคะ
ได้คุยกับแม่นายเจริญคนก่อเหตุบอกตอนเช้า

แล้วลูกชายก็ขับรถคันสีขาวออกไปบอกจะไปหาพี่ชาย
ถึงตอนนี้แม่ก็เพิ่งจะมารู้จัก
เจ้าหน้าที่นี่แหละว่าอ้าวลูกไปยิงคน
แล้วถามว่าลูกไปไหนนี่แม่บอกแม่ไม่รู้เลยว่าลูกไปไหนแล้ว
ส่วนเรื่องกลิ่นเหม็นของสารเคมีแม่ยอมรับนะคะว่ามันเข้าบ้านจริง
แล้วมันเหม็นมากเหม็นจนคนที่ทนอยู่กันแทบไม่ได้เลย
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปที่สพบ้านกลุ่มนะคะ
ก็เห็นว่าตำรวจเนี่ยกำลังนำรถของผู้ตายแล้วก็รถคนเกาะเหตุมาเก็บที่สภ.
พนักงานสอบสวนเองก็มีการเชิญภรรยาแล้วก็ลูกชายคนเล็ก ลูกสาวคนโต ลูกเขยของผู้ตายมาสอบปากคำด้วย ลูกเขยเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขา
ไปฉีดฮอร์โมนข้าวกับพ่อตาตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเองนะ มันไม่ได้ฉีดกันโอ้โหเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยคือห้านาทีเอง
ไม่ได้มีการฉีดยาค่าย่าด้วยเพราะข้าวกำลังออกรวงถ้าฉีดยาค่าย่าเนี่ยข้าวจะตายหมด
และอีกอย่างโดรนมันก็ไม่ได้บินไปทางฝั่งบ้านคนก่อเหตุเลยเพราะว่ามีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่
จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยเขากับพ่อตาไปเก็บแผงโซล่าเซลล์แล้วกำลังจะกลับบ้าน
เขาขับรถตามหลังไปเห็นพ่อตากำลังขับรถออกจากซอยข้างบ้านผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เห็นคนก่อเหตุออกมาจากหน้าบ้าน ยิงมาสามนัด ยิงซ้ำอีกห้านัด ก่อนจะเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็รีบขับรถออกไป
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเขาเสียใจที่เขาช่วยอะไรพ่อตาไม่ได้เลย
แกไม่ได้อะ สายไฟเสาไฟมันล้มทับ อะไรอีกไงมันมีกระแสไฟเรา ไปช่วยไม่ได้ครับ ไปช่วยไม่ได้จริงได้แต่ยืนมอง ดูโทรแจ้ง ตำรวจโทรแจ้งโทรหา
รถกู้ภัยอะไรอย่างนี้ คือภรรยาคนตายเองก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะก็น่าจะเป็นประเด็นในเรื่องที่
คนก่อเหตุไม่พอใจที่สามีบินโดรนพ่นฮอร์โมนบำรุงต้นข้าวนี่แหละ
เพราะนายเจริญเนี่ยเดินมาต่อว่าสามีเลย
แต่พอต่อว่าสามีก็หยุดพ่นแล้ว
หยดพ่นทันทีที่โดนต่อว่าเลย
แล้วก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรด้วยทำไมมันถึงไม่จบลงแค่นั้นน่ะ
เมื่อเช้าสามีไปเก็บแผงโซล่าเซลล์ที่นา
ขับรถออกไปก็ถูกนายเจริญยิงเสียชีวิตเลย
ซึ่งเธอบอกเธอขอยืนยันว่าฮอร์โมนที่พ่นบำรุงข้าวเนี่ย
มันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ตักเตือนเนี่ยหยุดไหม ก็หยุด รอบเดียวแล้วก็หยุดพอเขาพูดก็หยุดแล้วก็ไป ไปฉีดตรงอื่น ตอนนี้อยากฝากอะไรถึงเจริญบ้างครับ

กลับตัวกลับใจแล้วจะใช้
อยากให้จับให้ได้
ครับถ้าเขามาขอคำมาจะให้อภัยไหมพี่
ไม่น่าจะให้อภัยไม่ให้ไม่ให้อภัยเลยดีกว่า
เพราะเขาเขาทำแบบนี้แบบ
พี่ชัยเขาเป็นคนทำกินนะไม่เคยมีเรื่องกับใคร

นายเจริญคนก่อเหตุเห็นบอกว่า
บอกญาติว่าจะติดต่อเข้ามอบตัวในเร็วนี้
แต่ว่ายังไม่ได้ระบุวันเวลาที่แน่ชัดค่ะ